ที่เข้าไปตรวจสุขภาพเด็กแล้วก็บอกว่าใครจะออกมาได้

คือทางด้านนายกรัฐมนตรีของออสเตรเลียนะคะ

คุณหมอเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนออสเตรเลียเลยนะคะ
ได้ต่อสายวีดีโอคอล

ที่มีบทบาทสำคัญกับภารกิจครั้งนี้ค่ะ

ตัวเขาแล้วก็ประเทศชาติมีความภูมิใจ

ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับชาวออสเตรเลีย

จะเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับตัวคุณหมอ
เพราะว่าคุณหมอเพิ่งสูญเสียคุณพ่อไปอย่างกระทันหันนะคะ
ส่วนคุณหมอตอบกลับมาว่า

คือเด็กแล้วก็หน่วยซิลของไทย
เพราะว่าทุกคนล้วนมีความแข็งแกร่งทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจ
ถึงแม้ว่าหน่วยซิลอาจจะต้องสูญเสียไปหนึ่งคนก็ตาม
นอกจากนี้ทางด้านนายกรัฐมนตรีก็ได้สอบถามด้วย

จุดไหนเป็นจุดที่อันตรายที่สุด

ช่วงประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมตรก่อนถึงทางออก
แต่ตลอดการดำน้ำระยะสองกิโลเมตรครึ่ง
ถือว่าเป็นการที่เป็นการดำน้ำในสภาพที่ทัศนวิสัยเป็นศูนย์
เป็นการปิดตาดำน้ำคือเปรียบเทียบให้เห็นแบบนี้ได้เลย

ใช่ค่ะมองไม่เห็นทางข้างหน้าน้ำมันขุ่น
มันมืดด้วยแล้วก็ต้องอาศัยประสาทสัมผัสรอบตัว

คลำผนังหินแคบลอดโพรงเล็กไป

ตอนท้ายทางด้านนายกรัฐมนตรีออสเตรเลีย

หน่วยซิลทีมงานนักดำน้ำ
ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับภารกิจครั้งยิ่งใหญ่

ซึ่งนายยกรัฐมนตรีของเรานะครับ
รวมถึงทางด้านของผู้บัญชาการสอบร.

กับนายแพทย์ริชาร์จแฮริสนักดำน้ำคนสำคัญ

ที่บีดาของนายแพทย์แฮริสเสียชีวิตด้วยนะครับ